รายการที่คุณมีสิทธิ์เลือกดวงชะตาของคุณเองผ่านการเลือกไพ่
เพียงแค่คุณใช้จิตอธิษฐาน แล้วไพ่จะสื่อสารกับคุณค่ะ
และในวันนี้ถ้าเกิดคุณได้เข้ามารับชมและรับฟังคลิปนี้
แสดงว่าหัวข้อที่เลือกไพ่ในวันนี้

ที่อยู่แถวนี้รอบข้างกายคุณได้
และหัวข้อในวันนี้สำหรับคุณทุกๆคนค่ะ
ก็คือหัวข้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อยากบอกกับคุณว่าใน สาม เดือนนี้
คุณจะรวยจากอะไร
ตาร้อนกันเลยทีเดียวตอนนี้ค่ะ
ทำนายทายรัก ทำนายทายทักกับทำนายไทยรัฐ

กองที่สองค่ะกองนี้

กับความรวยของคุณที่กำลังจะเกิดขึ้นค่ะ

กองนี้ดูแล้วเป็นความสู้รบปรบมือนิดนึงนะคะ
และชอบมากๆเลยเพราะว่าคนที่ทำสำรับนี้ชื่อคล้ายๆกัน
มาทั้งสามกองให้กับเพื่อนๆได้เลือกกันค่ะ
กับหัวข้อในวันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกคุณว่าในสามเดือนนี้คุณจะรวยจากอะไรค่ะให้เวลาเพื่อนๆอธิษฐานจ้า สำหรับใครที่เลือกกล่องที่หนึ่งค่ะกับหัวข้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกคุณว่า
ใน สาม เดือนนี้ คุณจะรวยจากอะไรนะคะ

ไม่ว่าจะเป็นรวยเงินทอง รวยรัก รวยเพื่อนนะคะ

บ้าจริง มีใครกำลังทานขนมอยู่ไหมคะ

สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกคุณสักหน่อยค่ะว่า
คุณจะรวยจากอะไร

ไม่ใช่สีเงินนะคะ แต่เป็นไพ่เหรียญ
แม้ว่าจะมีเพียงแค่หนึ่งเหรียญเท่านั้น
แต่ก็ยังถือว่าเป็นเหรียญโอเคป่ะ

คุณนะคะ มีเกณฑ์
รวยจากการทำอะไรแบบเงียบๆ

คุณทำจากสิ่งที่คุณเก่งอยู่แล้ว

แล้วคุณก็ฝึกฝนในสิ่งนั้น

หรืองานลับๆก็ได้นะคะ
เช่นอะไร ถ้าเราดูภาพแบบนี้

แต่เขาแค่บอกสถานที่ว่าเขาอยู่แถวไหน

หรืออาจจะเป็นแบบอารมณ์เหมือนกับเออเพจแบบว่าใต้เตียงดารา
อะไรอย่างเงี้ยเราไม่รู้เลยค่ะว่าแอดมินเขาคือใคร
แต่เขาก็ทำมันออกมาบิวออกมา
คุณจะมีเงินและรวยจากสิ่งเหล่านั้น
ก็คือแอบไปรู้เรื่องของใครมา

หุ้นตัวไหนจะขึ้น หุ้นตัวไหนจะลง
บริษัทไหนจะไปต่อบริษัทไหนจะไม่ไปต่อ

เพราะว่าคุณจะมีข้อได้เปรียบ
จากเรื่องลับๆนั่นเอง

ไหนๆก็เห็นเห็นอะไรเป็นเงินเป็นทองไปหมดแล้ว

สำเร็จคุณรวยแน่นอนในสามเดือนนี้

ถ้าเกิดคุณอยากทำงานเสริม
เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทอง

อะไรที่เป็นเกี่ยวข้องกับความทันสมัยนะคะ
ความเด่นในเรื่องของกีฬาก็ได้นะ
หรือว่าจะเป็นเรื่องบันเทิงก็ได้

คุณทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านี้

สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้บอกเอมมี่มาแล้วนะคะ

ดังนั้นเลขแปดต้องมาแต่นะคะ
คุณห้ามเอาแปดไปไว้ท้ายเบอร์มือถือโอเคป่ะ
ไว้ท้ายเบอร์มือถือ ไม่เหมาะกับคุณกองนี้นะ
นอกจากแปดแล้วค่ะ ถ้าเกิดคุณอยากได้อะไรที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับ
ดึงดูดเงินเร็วๆอะเงินจากเรื่องลับๆ
หรือเงินจากสิ่งที่แบบว่าเฮ้ยมันไม่สามารถให้คำตอบกับสิ่งเหล่านี้ได้
เราจะไม่พูดในเชิงว่าเป็นโชคลาภขนาดนั้น
แต่มันเป็นสิ่งที่คุณรู้นะ มันไม่ใช่คุณฝันถึงแล้วคุณเห็นแล้วคุณซื้อเลข get ไหม
แต่เนี้ยมันจะต้องเป็นเรื่องที่คุณแบบรู้มาก่อนเลย ฉันเก็บสถิติมาหมดแล้วว่า
เดี๋ยวมันจะต้องออกอะไร หก แปด เป็นเลขที่เหมาะกับคุณนะคะ
หกแปด แปดหก ใช้ได้หมด แต่ แปด ห้ามอยู่ท้ายเบอร์มือถือ
ดังนั้นถ้าเกิดคุณบอกว่าเอมมี่แล้วถ้าเราไม่เปลี่ยนเบอร์มือถือล่ะ
กำลังจะรวยแล้วนะเพราะเลขนี้ทำยังไงคะคุณเคยเห็นไหมคะหลังรถแท็กซี่
รถคันนี้กทอะไรนะคะเหมือนกันค่ะคุณเอาไปเขียนได้เลยกระดาษแผ่นหนึ่ง
ลายมือของเรา เพราะคุณต้องทำเองแบบเงียบๆ ไม่ให้ใครรู้นะคะว่านี่อาจารย์อะไร
อาจารย์เราเองเขียนไว้เลยค่ะหกแปดแปะไว้หลังมือถือซ่อนไว้นะอย่าใช้เคสใส
โอ้โหนี่เสริมจนไม่รู้จะเสริมอะไรแล้ว รวยแล้วอย่าลืมกันนะคะทุกคน
เอมมี่เองนะคะ ตรงนี้ อีกนิดหนึ่งนะ เราเห็นความรวยของคุณแล้วจริง ๆ
แต่เมื่อกี้บอกข้อห้ามแล้วนะ อย่าเอาแปดไปไว้ข้างหลังนะคะ แต่คุณบอกว่า อ้าวเอมี่
ห้ามเอาแปดไว้ข้างหลัง แล้วถ้าเราเอาไปต่อท้ายไลน์อะแล้วมันเป็น หกแปด จะเป็นอย่างไร
อันเนี้ยซื้อหวยยังไงก็ถูกนะคะ อุ้ย บอกความลับอะไรเยอะขนาดนี้เนี่ย อะไรนะคะ
คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าจริงๆแล้วนะคะ คือถ้าเกิดคุณนะได้อะไรมาแล้วหกเหรียญขึ้นมาค่ะ
คุณต้องแบ่งด้วยนะคะ ดังนั้นถูกอะไรก็ตามแต่ได้เงินจากอะไรก็ตามแต่ ในเรื่องลับๆก็ตามนะ
ได้แล้วได้อีกได้ซ้ำซ้ำจนรู้สึกว่าอุ๊ยรวยขนาดนี้แล้วไม่รู้จะรวยอะไรได้อีก
รวยแบบมั่นคงด้วย The Justice เธอเอ๋ย
นี่นะเราอะจริงๆนะบอกเลยว่าคุณนะหลายๆคนก็ตอนนี้รีบปิดคลิปแล้วก็วิ่งออกไปแล้วใช่ป่ะ
แต่ว่าถ้าคุณฟังต่อนะคะ คุณก็จะได้รู้ร่วงรู้เข้าไปอีกค่ะว่า เมื่อใดที่คุณอยากจะทำอะไรนะคะ
อยากจะนั่งสมาธิ อยากจะคิดถึงเลข อยากจะได้ไอเดียความร่ำรวยจากไหนทำในที่มืดค่ะ
คุณห้ามอยู่ในที่แสงสว่าง เวลาคุณจะไปไหนนะ คุณทำตอนกลางคืนนะคะทำตอนที่ฟ้าสลัว
ไปให้อาหารปลาเอ่ยหรือทำอะไรเอ่ยเนี่ยทำในที่มืดจะดี อย่าไปคิดเป็นอื่นไกลนะคะ
หาเรื่องเงินนะ รวยก่อนรวยก่อนนะตอนนี้เพราะคุณไปทำอะไรในที่มืดค่ะ
แต่ไม่ต้องไปเปิดไฟในห้องด้วยนะคะ เอาแสงไฟสลัวก็พอ เพราะเราบอกแล้วว่ายิ่งมืดยิ่งดี
เสริมเข้าไปอีกค่ะวันนั้นขอสักนิดหนึ่งจิบอะไรที่เป็นของมึนเมาหน่อยๆ
แง่คิด แง่มุม อะไรมันแง่อะไรล่ะ อู้ตาย คิดทันนะเนี่ยบอกเลย คุณขา
สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกคุณมาขนาดนี้แล้ว ใน สาม เดือนข้างหน้านี้คุณกำลังจะรวยแล้วนะคะ
ดังนั้นค่ะ ภาพรวมของสำรับนี้ค่ะ
เลขที่เหมาะสมกับคุณย้ำอีกรอบนะ
หกแปด แปดหก

ดังนั้นค่ะนี่คือภาพรวมของเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองที่หนึ่งกับหัวข้อ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกคุณว่าใน สาม เดือนนี้ คุณจะรวยจากอะไรค่ะ
ใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่าง
และอย่าลืมถ้าใครอยากให้เอมมี่ทำหัวข้ออะไรอีก
สามารถคอมเมนต์บอกกันด้านล่างได้เช่นกันแล้วมาพบกันใหม่ค่ะ
สำหรับใครที่เลือกกองที่สองนะคะ กับหัวข้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อยากบอกคุณว่าใน สาม เดือนนี้ค่ะ คุณจะรวยจากอะไรนะคะ
กองนี้ค่ะอยู่ตรงหน้าของคุณทุกคนแล้วค่ะ
เรามารวยไปด้วยกันนะคะ
เขามีเที่ยวด้วยกันแล้ว เรามารวยไปด้วยกันบ้างดีกว่า
แต่แล้วแต่แล้วคุณจะรวยจากอะไรคะ
แอบดูสิ
อื้อหือ
บอกเลยค่ะ รวยจากแฟน
ความรักของคุณ แฟนของคุณ
กิ๊กของคุณนะคะ
คือหลอกเขาได้อะนะบอกตรงๆเลย

วิกองนี้นะมีพลังงานของ

การเหมือนแบบว่ารู้เลยว่า

จุดนี้ฉันต้องทำอย่างไรอะไรแบบเนี้ย
อุ๊ยคุณกิ๊กเยอะเหมือนกันนะเนี่ยแต่ละนี่เราดูเรื่องรวยใช่ไหมคะ?

ทำให้ทุกคนรู้สึกตกใจว่าเอมมี่เป็นไรคะ

นอกจากการรวยจากคนรักของคุณแล้วค่ะ
คุณยังรวยได้จากสิ่งที่คุณดูแล

ถ้าเกิดคุณเป็นคนชอบดูแลหนังสือ
คุณสามารถรวยจากหนังสือได้
อาจจะเป็นคนที่สรุปข้อมูลเกี่ยวข้องกับหนังสือในแต่ละเรื่อง
เอามาลงเอามาแชร์ความรู้ให้กับคนอื่นๆ
หรือถ้าเกิดคุณบอกว่าเราชอบดูแลน้องหมาน้องแมวนะคะ
คุณสามารถที่จะถ่ายรูปน้องหมาน้องแมวเอาไปขายได้

ก็ได้เช่นกันทำอะไรแบบเกี่ยวข้องกับการดูแลนั่นแหละ

คุณรวยได้จากออนไลน์นะคะ

สิ่งที่คุณทำแล้วมั่นคงดีอยู่แล้วทำต่อไปเรื่อยๆ

ออนไลน์แบบเร้าหรือนิดนึง
เออคือออนไลน์แบบที่ไม่ตรงไปตรงมา
คือออนไลน์แบบต้องมีเล่ห์เหลี่ยมต้องมีจริตอะ
คือคุณจะมาบอกว่าให้ทุกคนทำตามแผนงานอย่างเงี้ย
ไม่เอาไม่ใช่เราต้องทำอารมณ์เหมือนกับแบบว่า
ขายแบบเช่นนะ ถ้าคุณคุณจะขายของก็คือกล่องสุ่ม
ไม่รู้เลยค่ะว่าในนั้นมีอะไร เก็ตไหม
บอกไปเลยว่าอุ้ยมีของดีของดีแต่ในนั้นมีอะไรคะ

คืออารมณ์เหมือนกับว่าคุณต้องทำอะไรที่ไม่ให้ใครรู้อะ
ว่าในนั้นคืออะไรให้เขาลุ้นๆหน่อย

แซ่บๆหน่อยแบบนี้ค่ะก็จะเหมาะกับคุณมากๆเลย
แล้วเวลาคุณจะรวยจากเรื่องแบบนี้
เช่นนะคะ ถ้าเกิดคุณบอกว่า
เอมมี่ ถ้าเราอยากจะทำงานเสริมเกี่ยวข้องกับอะไร
ถ้าเราเห็นแบบนี้นะ เกี่ยวข้องกับการดูแลรักษา
หรือว่าเป็นการอบอ้อมอารีให้กับเด็กคนอื่นๆนะคะ

จากไพ่นะคะ เลขเก้าเนี่ยเด่นเลยนะ

แต่เก้าเนี่ยมันต้องมีประกบกับเลขอะไรสักอย่างหนึ่งใน

ดังนั้นเรื่องความรักของคุณอาจจะไม่ค่อยน่าห่วง
สิ่งหนึ่งที่คุณควรจะเหมาะเลยนะคะก็คือ ห้าเก้า นะคะ

เก้า ห้า อันนี้นะคะบอกเลยว่าเด่นในเรื่องของอะไร
สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าคุณจะได้รับโอกาสที่ดีนะ
ได้รับชื่อเสียง ได้รับการยอมรับ
แต่ห้าเก้าใครที่มาเลือกกองนี้แล้วคุณบอกว่า
เอมมี่แล้วมันไม่ดียังไงนะคะ ถ้าเราโสด
ห้าเก้าจริงๆเป็นเลขที่ดีนะแต่เป็นเลขที่จะทำให้เราโสด
ดังนั้นค่ะตอนนี้ใครในเบอร์มือถือของคุณเอง
มีเลข ห้าเก้า เก้าห้า อยู่ ลองถามตัวเองค่ะ
ว่าคุณโสดใช่ไหม คุณเหงาหรือเปล่า

ถ้าใช่จริงๆแล้วเรื่องนั้นเบอร์นี้
อาจจะเสริมดวงคุณกับเรื่องงานเรื่องเงินมากกว่า
ดังนั้นถ้าเกิดงานกับเงินของคุณดีแล้วแนะนำให้เปลี่ยนนะคะ
ถ้าเกิดคุณบอกว่าช่วงนี้การงานของคุณเอง
หรือการทำอะไรเรื่องเงินติดขัดไปหมดเลย
ลองเปลี่ยนดูค่ะ ให้เลขของคุณเองมี

และทำให้คุณรวยขึ้นหรือเก็บอะไรหลาย ๆ อย่างได้ดีมากขึ้นนะคะ

เรื่องอินเทอร์เน็ตนะคะออนไลน์ต่างชาติต่างประเทศเหมาะกับคุณ
เลขห้าคือดาวพฤหัสดาวพระใช่ป่ะ
ดาวพระก็ทำตามความถูกต้องนะคะ
ดังนั้นเวลาเราใช้ ห้าเก้า เข้ามาเนี้ย
มันก็จะเสริมในเรื่องของความความถูกต้องในเรื่องแดนไกล
แสดงว่าไม่ว่าคุณจะติดต่ออะไรผ่านทางช่องทางออนไลน์

แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะเร่งด้วยเรื่องเงินขึ้นมาอีก
ก็ใส่เลขสี่เข้าไปประกบท้ายค่ะ ห้าเก้าสี่

แต่เมื่อมีเงินเรียบร้อยแล้วนะ
ความรักเหี่ยวแห้งนะคะ
นี่ต้องเปลี่ยนนะกลับมาเลือกใหม่โอเคป่ะ
แล้วเราก็จะมาบอกเลขดีๆเลขเด็ดๆให้กับคุณ

พอมันเป็นราหูมันก็จะลุ่มหลงได้ง่ายพอเราใส่เลขศูนย์เข้าไปตอนท้ายเป็นไงคะ
ลุ่มหลง ลุ่มหลงจนลงรูไปเลยนะคะ เพราะเลขศูนย์มันกวงกวงถูกปะ
มันจะไม่โอเคนะ มันจะเป็นรูอย่างเดียว ไม่ใช่รูเยิบ love you แต่อย่างใดเนาะ
คุณจะร่วงลงไปกับรูนั้นเลยนะคะไม่ดีไม่ดี ดังนั้นกองนี้ค่ะเมื่อกี้บอกไปแล้วนะ
เติม สี่ เข้าไปนะคะ จะเป็น สี่ห้าเก้า ก็ได้ ห้าเก้าสี่ ก็ได้
ถ้าเกิดคุณใช้ในเรื่องของคำพูด การสื่อสารสี่นำหน้าไปได้เลยนะคะ
แต่ถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยเอมมี่เราอยากจะติดต่อไปก่อนอะแล้วพอเราติดต่อเสร็จ
เราอยากจะทวงเงินทีหลังก็เอาสี่ไว้ข้างหลัง โอเคป่ะ เราเข้าใจตรงกันแบบนี้นะคะ
ไม่ควรอยู่ท้ายเบอร์ของคุณ หรือท้ายอะไรก็ตามแต่นะคะ เสริมดวงให้คุณด้วย
มันได้มาสักขนาดนี้แล้ว กองนี้ถ้ามีแฟนนะ แฟนนี่รักหลงเลยนะเนี่ย
แอบดูหน่อยค่ะ นี่ไงถ้าคุณมีแฟนรับรองเลยว่า คุณกำลังจะได้อะไรบางอย่าง เป็นของขวัญของกำนัลจากเขา
ก็ลองดูแล้วกันว่าเขาให้อะไรนะคะ สิ่งนั้นถ้าคุณไม่ชอบก็บอกแล้วว่าคุณจะรวยใช่ป่ะ
ไม่ชอบคุณก็เอาไปเอาไปเทิร์นเอาไปขายได้โอ้ยจะเรียกว่ารวยได้ไหมเนี่ย
คือต้องบอกว่าคุณอยากได้อะไรคุณไปบอกแฟนคุณ เขาจะหาให้คุณได้ แล้วเขาก็จะหยิบยื่นให้กับคุณอย่างตรงไปตรงมาเลย
กองนี้ค่ะ อีกนิดหนึ่งนะที่เราอยากจะบอกก็คือ ถ้าเกิดคุณอยากได้อะไรที่เป็นก้อนใหญ่ ๆนะคะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาบอกมาเลยค่ะว่า คุณอยากรวยด้วยก้อนใหญ่ ๆ เริ่มตั้งแต่วันนี้แล้วคุณจะได้
ดังนั้นค่ะ ถ้าเกิดคุณบอกว่าเอมมี่เราอยากที่จะทำธุรกิจเสริม คุณเริ่มตั้งแต่วันนี้ค่ะ
แต่กว่ามันจะสำเร็จเนี่ยลงท้ายด้วยเจ็ดนะคืออะไรมันต้องอดทนแล้วรอนานเนาะ
เจ็ด เดือนหลังจากนี้กว่าคุณจะสำเร็จกว่ามันจะเข้าที่เข้าทางวางแผนเรานานอะ คุณก็จะค่อยๆรวย
ดังนั้นใน สาม เดือนนี้ค่ะเมื่อกี้บอกแล้วคุณจะรวยจากอะไรได้บ้างใช่ป่ะ แต่นะไพ่แนะนำเพิ่มเติมว่า
ถ้าเกิดคุณอยากรวยแบบมั่นคงในระยะยาว คุณต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้และทำไปเรื่อยๆ และคุณก็จะค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆเรียนรู้
และมันจะเป็นไงคะเจ็ดเหรียญขึ้นมาตรงนี้ เงินเป็นกอบเป็นกำเลยอะจากสิ่งที่คุณพยายามพรวนดิน จากสิ่งที่คุณพยายามแบบว่าสร้างมันมากับมือ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกคุณแบบนี้เลยนะคะ และนี่ก็คือภาพรวมของเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองที่สองค่ะว่า
สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อยากบอกคุณว่าใน สาม เดือนนี้คุณจะรวยจากอะไรค่ะ และแน่นอนว่าถ้าใครเลือกกองนี้อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่าง
และถ้าอยากได้เลือกไพ่หัวข้ออะไรสามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้เช่นกันค่ะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ อย่าบอกคุณว่าใน สาม เดือนนี้ คุณจะรวยจากอะไร ว้าว ลุ้นนะ อืมทำบุญสุนทานนะเนี่ยไปบนบานศาลกล่าว
ใครที่ไปทำบุญทำทานเข้าวัดเข้าวาอารามต่างๆรวยจากสิ่งนั้นแหละดังนั้นถ้าเกิดคุณอยากจะซื้อหวยใดๆนะคะเล่นหุ้นใดๆไปทำในวัดนะคะ
หน้าวัด แนะนำเพิ่มเติมอีกนิดนึงแล้วกัน ต่างจังหวัดไกลๆนะ เคยเจอคนกรุงเทพถูกหวยป่ะ ไม่เคย อย่าไปซื้อในกรุงเทพนะคะคุณ
เป็นการเก็บสถิติไปด้วยกันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะต้องมีคนมาเมนแน่เลยเอมมี่เราเป็นคนกรุงเทพเราเคยถูกหวยนะคะเดี๋ยวจะรออ่านคอมเมนต์ของทุกคน
โอ้โหหนึ่งเหรียญมาอีกแล้ว บ้าจริง นี่ไง คุณคะ ทิ้งช่วงหน่อยให้ลุ้นให้ลุ้น อุ้ย ชัดเจนมากเลยอะ
อ่าแสดงว่า สาม เดือนนี้ค่ะ ถ้าคุณทำกรรมดีมาโดยตลอด โอกาสนั้นเป็นของคุณ
ค่ะ มีมากกว่า สอง ตัว สาม ตัวแน่นอน โอเคป่ะ แต่ค่ะ ถ้าที่ผ่านมา
ทุกคนเริ่มคิดและเครียดหนักกว่าเดิมอีก ที่ผ่านมาฉันเป็นอย่างไร
อารมณ์นั้นอะเออสิ่งสิ่งก็เลยบอกว่าบางครั้งค่ะถ้าเกิดคุณ
เขาเรียกว่าเส้นผมบังภูเขา ให้มาแล้วเนี่ยสี่ถ้วยให้มาแล้วนะ
แต่มองแต่ถ้วยที่อยู่ข้างหน้า คุณไม่รับโอกาสนั้นเลย
แสดงว่าเป็นไงคะกรรมที่ผ่านมา ดีแหละใช่ป่ะ ดีออกเลยอะอย่างเงี้ย
คือขึ้นอยู่กับคุณค่ะว่าที่ผ่านมาประสบการณ์ของคุณนะคะ
ดีหรือไม่ดี หัวเราะเสียงสูงกันเลยนะ
กองนี้ค่ะสามเดือนนี้คุณจะรวยจากวัดวาอารามแน่นอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์แน่นอน
ดังนั้นใครไปทำบุญทำกุศลในที่ไหนๆบอกเลยค่ะว่าสิ่งดีๆนั้น
จะนำพามาซึ่งความร่ำรวย ความมั่งคั่งให้กับคุณนะคะ
อีกอันหนึ่งที่เอมี่เห็นเลยคืออะไรคะคุณอาจจะต้องพยายามรวยด้วยตัวของคุณเองด้วย
เพราะว่าของคุณเองมีไพ่เจ็ดคทาคือการสู้รบปรบมือและพยายามทำด้วยตัวคุณเองมาโดยตลอด
และเจ็ดคาถานี้ค่ะเขาบอกว่าถ้าคุณจะรวยแบบมั่นคงหนักแน่นนะ
คุณต้องรวยในระยะไกลค่ะ แสดงว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนหนึ่งที่ทำอะไรเกี่ยวข้องกับอสัง
อย่าขายเลยค่ะ คุณเก็บค่าเช่าไปเรื่อยๆแบบนี้ดีกันไหมเก็บเป็นทีละเล็กทีละน้อย
เก็บไปเรื่อยๆแล้วมันจะมั่นคงแล้วมันจะร่ำรวยในอนาคตนะคะ
แสดงว่าช่วงนี้ยังไม่อาจจะยังไม่ใช่ช่วงที่คุณต้องขายของใหญ่หรือได้รับเงินก้อนนั่นเอง
อีกอันนึงค่ะที่เราจะบอกคุณสี่ถ้วยที่เข้ามาค่ะโอกาสอะมันอยู่ตรงหน้าแล้ว
สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกมาเลยเนี่ยไพ่พระขึ้นมา แต่ทำไมคะ ทำไมสี่ถ้วยถึงมา
อีโก้เราจัดน่ะอย่ามายุ่งอย่ามาช่วยฉันเลยฉันรวยแล้วฉันไม่อยากรวย
องนี้ค่ะ นี่ไง มีคนมาให้แล้วอะสี่ถ้วยแล้วเป็นสี่ดาบอะเราไม่เอาจริงๆ
คุณเป็นคนไม่รับโอกาสจากคนอื่นเหรอคะเนี่ย แล้วหนึ่งเหรียญล่ะคะ
คุณเป็นคนเชื่อมั่นในพลังงานของคนรอบข้างเนาะ
ดังนั้นกองนี้ค่ะ เราขออย่างเดียวเลยนะ
เราคิดว่าคุณเหมาะมากๆเลยอะ
กับการเพิ่มเสน่ห์ให้กับตัวเอง
แล้วก็มีผู้ใหญ่คอยให้การสนับสนุนและช่วยเหลือนะคะ

เอาละสิ เลขอยู่ตรงนี้แล้ว

โอ้โห มีหลายเลขด้วยซ้ำค่ะที่เราเห็น
แวบแวบแวบแวบคุณพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วต้องจดเลย
เบอร์ของคุณค่ะ หรือพลังงานตัวเลขที่ในช่วงนี้เหมาะกับคุณมากๆ
ความรวยมันต้องเก็บเป็นเงินเป็นทองเก็บเป็นตัวเลขถูกป่ะ
ผู้ใหญ่ให้คำแนะนำมีเลขห้านะคะ ห้าหนึ่ง
ต่างกันยังไง ไม่มีที่ไหนเคยบอกคุณแน่นอนค่ะ
ถ้าเกิดคุณเป็นคนมีดีในตนเองนะมีดีในตัวเองนะ
เชื่อมั่นในตัวเองว่านี่ฉันเป็นคิงดาบฉันเก่ง
คุณใช้ หนึ่ง ห้า ค่ะ เพราะความเก่งความเชี่ยวชาญของคุณ
จะทำให้ผู้ใหญ่สนับสนุนคุณ ถูกไหม
อันที่สองค่ะ ถ้าเกิดคุณบอกว่าเอมมี่เรามีดีแต่ไม่มีใครเห็นเลยอะ
ผู้ใหญ่มาก่อนค่ะห้ามาก่อนเลย ผู้ใหญ่เข้ามาหาคุณ
แล้วค่ะหนึ่งแสดงศักยภาพให้เขาเห็นขึ้นอยู่กับคุณเลยค่ะ
คุณมีสิทธิ์เลือกดวงชะตาของคุณถูกป่ะ ดังนั้นเลขที่คุณจะเลือกได้
แล้วแต่คุณ แต่ถ้าคุณบอกว่าเอมมี่มีทางรัดทางลัดที่เร็วกว่านั้นไหม
มีค่ะ เปลี่ยนพลังงานจากเลขหนึ่งนะคะ ให้เป็นเลขสามซะ ห้าสาม สามห้า ในทิศทางเดียวกัน
อันนี้ก็คือจะเป็นการแบบว่าผู้ใหญ่สนับสนุนช่วยเหลือคุณ
หรือคุณจะได้อะไรแบบมีเล่ห์เหลี่ยมเร็วขึ้น มุ่งมั่นขึ้น
ไม่ตรงไปตรงมาเหมือนห้าหนึ่ง พูดเยอะๆให้งงๆไปก่อนนะคะ
และสุดท้ายก็ปนกันมั่วไปหมดเลยตอนนี้ บอกแล้วนะคะ เลขอันหนึงบอกว่าอะไรคะ
อีกอันนึงบอกว่าอะไรคะ ห้าสามสามห้าถูกป่ะ
แต่กองนี้ค่ะเราจะพิเศษให้คุณอีกเพราะว่าพลังงานไพ่พระเขาบอกมาเลยค่ะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกแล้วว่าในสามเดือนนี้นะถ้าเกิดคุณเองเนี่ย
อยากจะเพิ่มเสน่ห์ให้กับตัวเองนะคะ อีกเลขหนึ่งที่เราจะบอกคุณก็เลยเลยก็คือ
ทำไมถึงต้องเป็นเลขนี้คะ พลังงานจากเพื่อนและคนรอบข้าง
พร้อมที่จะช่วยเหลือคุณแล้ว ยิ่งถ้าคุณนะต้องทำอะไรเกี่ยวข้องกับการพูด
การสื่อสารการเจรจานะคะ การปาฐกถาปาฐกถากันเลยเด้อการเขาเรียกว่าพูดคุยการปรึกษาหารือกัน
เป็นการคุยกันแบบนี้ สองสี่สี่สอง เหมาะกับคุณมากๆ
แต่ถ้าคุณบอกว่าเอมมี่ถ้าเราอะไม่อยากเปลี่ยนเบอร์มือถือได้ไหม
ตอนนี้เราจะทำอะไรได้บ้างนะคะ
หรือคุณอาจจะบอกว่าเอมมี่เราขอแบบเขียนเอาไว้ได้ไหม
บางคนบอกว่าเอมี่แล้วถ้าเราอะทำอะไรที่ข้องเกี่ยวกับรถล่ะ
มันต้องเดินทางอะเกี่ยวข้องกับรถอะไรแบบนี้
กทก็ใช้ได้เช่นกันนะคะ เอาละสิ กองนี้จะรวยกันแล้วนะ
แต่เราค่ะบอกคุณก่อน คือแบบมันติดอยู่นิดนึงอะ
มันเหมือนคุณจะรวยแล้วนะ โอกาสมันมาแล้วอะในสามเดือนอะ
ทำยังไงให้คุณรวยจริงนะคะ ไม่ใช่ว่าโอกาสมาแล้วก็ปล่อยให้มันเลยไป
อันนี้อยากรู้เองนะคะ อยากรู้เอง คุณพระ อุ๊ย
มีใครเลือกกองนี้เยอะไหมคะกองสาม ถ้าคุณเลือกนะคะ
เรากล้าพูดให้คุณรู้เลยค่ะว่าใกล้แล้วค่ะ
นอกจากความรวยของคุณที่เป็นตัวเงินแล้วนะ
คุณยังรวยกับคนที่เขาพร้อมจะมาหยิบยื่นโอกาสบางอย่างให้กับคุณด้วย
แม้ว่าตอนที่คุณได้รับคุณอาจจะยุ่งอยู่หรือทำนู่นทำนี่อยู่ไม่ว่าง
หลังจากนี้ขอให้คุณพยายามตั้งสตินะคะ เหมือนขับรถตั้งสติก่อนสตาร์ท
อันนี้ตั้งสติก่อนคุณรับทรัพย์ รับโอกาสบางอย่างจากใครบางคน
และเขาจะเข้ามาสื่อสารกับคุณ รีบเปลี่ยนเลยนะ เรากล้าพูดค่ะว่า หนึ่งห้าห้าหนึ่ง เนี้ย
เลขสองสี่สี่สองต้องมาจริงๆโอเคป่ะนี่คือนะคะพลังงานภาพรวมค่ะ
สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกล่องที่สามกับหัวข้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อยากบอกคุณว่าใน สาม เดือนนี้ คุณจะรวยจากอะไร
มีทริคเด็ดเยอะแยะมากมาย อย่าลืมค่ะว่ามาเลือกแล้ว
ก็มาคอมเมนต์บอกกันด้วยว่าคุณเลือกกองนี้มันพลังงานตรงกับคุณมากน้อยแค่ไหนอย่างไร
และถ้ามีหัวข้อไหนอยากให้เอมี่และทำนายไทยรัฐทำเพื่อคุณอีก
ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้ด้านล่างนะคะ
และนี่นะคะก็คือ สาม กองไพ่ค่ะ ที่เพื่อนๆได้เลือกกันไปเรียบร้อยแล้ว
กับหัวข้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกคุณว่าใน สาม เดือนนี้ คุณจะรวยจากอะไร
หลาย ๆ ท่านนะคะ ก็ได้รับคำแนะนำตัวเลขต่างๆ นานาและวิธีต่างๆ นานาไป
คุณสามารถนำไปปรับใช้ได้ แล้วก็อย่าลืมค่ะว่าเป็นอย่างไรแล้ว
กลับมาพูดคุยกันด้านล่างค่ะและย้ำกันอีกครั้งนะคะว่าการทำนายนี้
เป็นการทำนายแบบภาพรวมไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งค่ะ
ดังนั้นทุกๆท่านโปรดใช้วิจารณญาณกันด้วยก็แล้วกัน